เตือนภัยกันเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุ
เวลาจะออกจากตรอกซอกซอย

อย่ารีบอย่าเร่งให้รอแล้วก็ใจเย็น
เหตุการณ์นี้ค่ะกระบะนะนะจะออกจากซอย

แต่ว่ารถมอเตอร์ไซค์ของคุณตาเนี่ยขับมา
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับคุณตาลองดูค่ะ
โอ้โหคุณผู้ ชมคือจุดนี้เนี่ยมันก็มีจุดอับสายนั่นไง รถดำ คันนี้คือเขาก็กำลังจะเอ่อจะซ้าย เข้าไป แล้วมันืก็บังสายตากระบะไหมอะ คุณตา ขี่มอเตอร์ไซค์มาทางตรงอะก็กลายเป็นชนกันแบบนี้อะค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะอยู่ตรงหน้า อื มเนี่ย อย่าง เงี้ย ลีอื้อ ฮ ออื ม โอ้โฮ
ร้านขายอาหารสดริมถนนเปรมประชาราษฎร์ที่ร้อยเอ็ดค่ะ กระบะคันนี้ดูสิเขาออกมา คือออกมาแล้วก็กำลังจะขวา ส่วนมอเตอร์ไซค์ที่มาทางตรงมอเตอร์ไซค์ของคุณตาน่ะรถสปาร์คสีขาวน่ะชนกันอย่างแรงเลยมอเตอร์ไซค์คุณตาล้มหมุนลงหมุนลงไปแล้วตัวคุณตาเองก็ได้รับบาดเจ็บมีแผลถลอกฟกช้ำตามร่างกายที่ดูสิหน้าแข้งอะฉีกขาดด้วยนะแล้วก็มีสตินะคุณตายังแบบมาพยุงมอเตอร์ไซค์ของตัว
ทางเจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งประถมพยาบาลค่ะนำตัวคุณตาส่งโรงพยาบาลร้อยเอ็ดทีนี้ตำรวจไปตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุสพเมืองร้อยเอ็ดนะคะตรงนี้มันเป็นสามแยกแล้วเป็นสามแยกที่ตัดจากถนนเพลินจิตมายังถนนเปรมประชาราชเจอกระบะคันนี้นั่นแหละที่มีรอยเฉียวชนด้านหน้าฝั่งขวาก็ยุบเสียหายเบื้องต้น
ก็รู้ว่ากระบะคู่กรณีเขาออกจากซอยเขาบอกเขามองไม่เห็นมอเตอร์ไซค์ที่ขับมาทางตรงจริงๆจึงเลี้ยวขวาออกมาเพราะว่าที่เขามองไม่เห็นก็รถคันดำส่วนหนึ่งมันก็บังสายตาอยู่ด้วยแล้วนี่นี่ร่องรอยของรถกระบะนะคะทีนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดและเดี๋ยวต้องเชิญตัวคนขับกระบะคันนี้มาสอบปากคำเพิ่มเติมแล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ